การนี้ค่ะเรื่องของพ่อตาโหดที่ฟันหัวลูกเขยเสียชีวิต
เมื่อวานนี้เรานำเสนอไปภาพก็ค่อนข้างน่ากลัว
สามโคกปฐุมธานีเนี่ยค่ะคลิปภาพนี้ที่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
กำลังอยู่ระหว่างติดตามจับกลุ่มพ่อตารายนี้นะคะ ความคืบหน้าเหตุนายสมชายจาดมีหรือช่างชายอายุ สี่สิบห้า ปีที่ก่อเหตุใช้มีดอิโต้ฟันนายประเสริฐพันเอกหรือไก่
อายุ ยี่สิบแปด ปี ซึ่งเป็นลูกเขยเสียชีวิตจมกองเลือดที่ข้างโซฟาชั้นล่างของบ้าน
ซึ่งจุดนี้มันเป็นบ้านพักคนงานร้านทำเฟอร์นิเจอร์ด้วยเนี่ยนะคะ
คือผู้เสียชีวิตเนี่ยถูกมีดฟันที่ศีรษะ
แล้วก็ตามร่างกายและแขนทั้งสองข้างช่วงสองทุ่มวันที่แปดตุลาคม
จนถึงขั้นเสียชีวิตแล้วหลังก่อเหตุนายสมชายผู้ก่อเหตุเนี่ย
ก็ขับรถกระบะอีซูซูสีเทาทะเบียนบ่อใบไม้รอเรือ
แปดห้าแปดเก้า ราชบุรี หลบหนีไปพร้อมภรรยาลูกสาวและหลานชาย
คือหนีไปกันหมดเลยนะคะ พันตำรวจเอกดุรกรสิทธิสมบูรณ์
ผู้กำกับการสพสามโคกก็บอกว่าพนักงานสอบสวนตอนนี้
ปทุมธานีค่ะ ซึ่งศาลอนุมัติหมายจับนายสมชายในข้อหาฆ่าผู้อื่นแล้ว
ตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างหาเบาะแสติดตามจับกลุ่มตัวอยู่นะคะ
ส่วนศพของนายประเสริฐเนี่ยญาติ ตอนแรกจะติดต่อไปรับศพ
แต่ปรากฏว่ามีปัญหาเรื่องของการเตรียมเอกสารวันนี้เลยยังเอาศพกลับไปไม่ได้นะคะ

นายสมชายพันเอกอายุห้าสิบเจ็ดปีซึ่งเป็นพ่อผู้ตาย
แล้วก็นางจำปีโอภาษพินิษฐ์อายุห้าสิบสามปีแม่ของผู้ตายแล้วก็ญาติด้วย
เขาเดินทางไปที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
เพื่อขอรับศพของนายประเสริฐพันเอก
หรือว่าไก่เนี่ยนะคะที่ถูกพ่อตาใช้อาวุธมีดฟันจนเสียชีวิต
ต่อมาทางร้อยตำรวจโทวณิชกรเหล็กดีรองสารวัตรสอบสวนสภสามโคกก็
ขออำนาจศาลในการออกหมายจับอันนั้นก็เป็นเรื่องของคดีไป
ทางด้านของพ่อเขาเนี่ยพ่อของผู้เสียชีวิตให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวค่ะบอกว่า
ก็เข้าใจว่าลูกชายก็ใจร้อนเหมือนกันแต่ก็ไม่น่าจะทำกันถึงขนาดนี้ค่ะ
แม้ลูกชายจะเป็นคนดื้อแต่กับพ่อตาเองก็เหมือนกับจะดีกัน
ไม่งั้นทำงานร่วมกันไม่ได้หรอกนะคะอันนี้คือพ่อของผู้เสียชีวิตบอก
ชนวนเหตุจะเป็นเรื่องอะไรคุณพ่อบอกพ่อก็ไม่ทราบว่าลึกเขามีอะไรกันหรือเปล่า
หรือว่าลูกชายไปตบตีลูกสาวเขาหรือเปล่าหรือมันมีความเก็บกฎอะไรหรือไม่
ตรงนี้ไม่รู้นะคะเบื้องลึก แต่ประเด็นที่พูดว่าจะเอาลูกสาวคืนนั้นเนี่ย
คุณพ่อเล่าให้ฟังว่าตอนที่เขาได้กันใหม่ๆอะนะ ฝ่ายของพ่อตาเนี่ยก็มาพูดกับ
คุณพ่อเนี่ยว่าเนี่ยลูกชายอะพาลูกสาวเขาหนีนะแต่ทีนี้พออยู่กันไปนานนาน
มันอยู่กันมาเป็นปีมีลูกแล้วอะมันก็เหมือนกับไม่น่าจะเป็นประเด็นนะคะ
ว่าจะมาเอาลูกสาวคืนน่ะนะคะเพราะลูกก็อายุขวบกว่าแล้ว
เขาบอกว่าไม่ต้องมาหรอกงานศพลูกชายนะผู้ก่อเหตุอะ
ถ้ามาเนี่ยไม่ต้องมาเลยงานศพลูกชายเขา
จะดีจะช่วยยังไงก็เป็นลูกชายเขาและทำงานกันมาตั้งนานเนี่ย

ส่วนทางด้านคุณแม่นางจำปีโอภาษพินิษ
แม่ผู้เสียชีวิตก็บอกว่าทำใจไม่ได้จริง
อยากให้มามอบตัวรับโทษที่กระทำไปไม่ต้องมางานศพลูกชาย
ก่อนที่จะไปทำงานกับพ่อตาเนี่ยลูกชายจะมากอดแม่ประจำ
ซึ่งแม่ก็ยังบอกว่าไปทำงานเถอะไปหาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย
แต่ไม่รู้จริงว่าจิตใจของพ่อตาเขาคิดอะไรอยู่นะคะ
ด้านเจ้าหน้าที่ห้องศพบอกว่าเหตุผลที่วันนี้ยังรับศพออกไปไม่ได้
เพราะว่าศพที่เข้ามามันไม่มีการระบุชื่อ
ญาติต้องติดต่อที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมในวันพรุ่งนี้นะคะ
เพื่อจะยืนยันตัวตนของศพผู้ตาย
จากนั้นพ่อกับแม่ถึงจะรับศพออกไปบำเพ็ญกุศลได้อะค่ะ